เหรอฮะถ้าไม่พอนะเดี๋ยวจดยิกยิกยิกเลยในหัวเขียว

นะคะ งูเขียว งูเขียว ตัวใหญ่มากเลย

ตัวสวยมากเลยดูสิ สวยมาก
นี่ครับเขาบอกเลยบอกว่านี่แหละ
พ่อปู่ศรีสุโธจำแรงกายมาปรากฏตัวต่อหน้าชาวบ้าน

ก็คือเขาไปขอโชคกันที่วังนาคินแหละ

ระหว่างไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
ก็ไปเจองูเขียวมันนอนนิ่งอยู่ที่รากต้นมะเดือ
เชื่อว่าพ่อปู่น่าจะบันดาลโชคแหละหลายคนนะ
พอเห็นแบบนี้ปั๊บที่ลากมาเดือมีเลขครับคุณผู้ชม
บางคนเห็นเป็นเลขอะไรนะเขาบอกเลขเก้าเลขแปด
บางคนบอกว่าอะไรนะเห็นเก้าหนึ่งตรงหัวงู
คือผมอาจจะคอมเมนต์นะคุณผู้ชมนะผมไม่ได้มาใบ้เองนะ

บางคนเห็นแปด ห้าอะไรเนี่ยเจ็ด สองบางคนหนึ่ง สอง สามโอ้โหเยอะหมด
แล้วแต่ตาใครตาคนนั้นครับ

รูปร่างเหมือนงูแต่หนูชื่อปลาไหล่ค่ะ
แล้วดูปลาไหลหน้าตาแบบคิ้ว

บางคนเห็นหน้าแล้วบอกว่าหน้าตามันน่ารัก
เหมือนกับมีใครมาเขียนคิ้วทาปากให้มันเลยนะคะ
อันนี้คือลายตามธรรมชาติเลยคุณผู้ชม

เจ้าของเนี่ยคือพี่ทวงกำติเล่าให้ฟังแบบนี้
ผมอะนะตอนนั้นออกไปหาปูออกไปหาปูหาปลาแถวๆทุ่งนาเนี่ยแหละผมก็เอารันน่ะรันก็คือกระบอกใช่ไหมเอาไปวางไว้ตามร่องคันนาทีนี้พอไปเก็บมา
ปั๊บเนี่ยเจออยู่กระบอกนึงเนี่ยเอ้ามันมีปลาไหลแล้วปลาไหลมันแตกต่างจากตัวอื่นปกติอะพี่เบิร์ดเห็นปลาไหลก็จะ
เป็นตัวสีดำถูกไหมแล้วมันก็จะไม่ได้มีลายแบบนี้
ตัวนี้ลายมันต่างเหลืองด่างแต่หน้าตามันดูสิ
เหมือนกับมีจุดแต้มดำขาวแบบนี้ค่ะมีตามีคิ้ว
มีปากสีชมพูเหมือนกับมีใครเอาดินสอเขียนคิ้วไปเขียน
ทีนี้ทำยังไงตัวเจ้าของอะพี่ทวงเขาก็เลยเอากลับมาที่บ้าน
ใส่ตู้กระจกซะเลยชาวบ้านที่เขารู้ป๊าดมาถึงก็มาขอดูหน้าดูตาดูตัวด้วย
ดูตัวคุณผู้ชมเห็นเลขไหมนั่นน่ะเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ
และที่สำคัญพอมาถึงแล้วต้องจุดทูบหน่อยขอโชคขอลาบ
ทวงบอกด้วยนะว่ายังไงพี่ก็จะเลี้ยงไว้ปลาไหล่ตัวนี้คงมาให้โชคนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเลขที่บ้านไปซื้อด้วยพี่พี่อันนี้เลขทูปก่อน
เลขทูปอะไรศูนย์เก้าอะไรคะคุณผู้ชมศูนย์เก้าหกใช่ไหมเมื่อกี้
พี่เห็นเป็นศูนย์ว่ะ อ้าวพี่เห็นเป็นศูนย์พี่เบิร์ตเห็นเป็นศูนย์เก้าศูนย์
คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรดูภาพเลขทูปอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
ให้ได้ส่องกันแล้ว เลขที่บ้านนี้เลขที่บ้านนี้เขาเลขที่สามสิบสาม อ่า
คุณผู้ชมเผื่อใครแบบอยากลอง เนี่ย อันนี้อะไรศูนย์อะไร เนี่ย
พี่เห็นเป็น น้ำแข็งเห็นศูนย์เก้าหกพี่เบิร์ตเห็นศูนย์เก้าศูนย์ ครับ
แล้วแต่ตาใครตามมันนะ ครับ พูดถึงพี่รัฐามือปราบอสรพิษประจำอ่างทอง
คือแกก็ปราบงูจับงู จนมันจะไม่เหลืออยู่แล้วที่อ่างทอง ค่ะ นี่
รอบนี้มาเจอศัตรูตัวใหม่ ตัวเงินตัวทองครับ โอ้โห
แล้วตัวใหญ่พอสมควรนี่พอพี่รัฐาจับจังหวะได้ปุ๊บ
เอาผ้าคลุมก่อนเลย จับคอก่อน จับคอ

ทุกคน
นี่ศาสตร์การจับอาจจะคล้ายกับการจับงูหรือเปล่า

ใช่แล้วมันอ้าปากแบบมันอ้าปากเอออย่า

นี่จะงูจะตัวเงินตัวทองพี่แกก็บ่อย่านนะไม่กลัวหรอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านแดง

โอ้โหตัวเงินตัวทองไปบุกร้านนวดฮะ
อยู่ที่ตำบลชายโยอำเภอชายโยที่อ่างทอง
เจ้าของร้านนวดชื่อพี่แดงนะอายุห้าสิบสองปี
ก็บอกไอ้ตัวเงินตัวทองตัวนี้ตัวเบอร์เลอร์เลยนะไม่รู้มาจากไหน
เข้ามาหน้าร้านนวดแล้วก็วิ่งไปฝั่งตรงข้าม
มันหลบอยู่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างครับ
พี่แดงก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับ
พอจับได้แล้วพี่รัฐานี่อุ้มเลยฮะ

อุ้มขึ้นบ่าครับชาวบ้านไม่พลาดหรอกเข้ามารุมล้อมกันเนี่ย

แล้วก็ส่องหาตัวเลขกันคึกคักเลย

ตัวใหญ่นะฮะพี่รัฐาอุ้มขึ้นพาดบ่าใช่ไหม

ทะเบียนอะไรเนี่ยเก้าห้าสองครับ

ขี่ไปตามท้องถนนพารับลมซะหน่อย

มันแว้งกัดเอาแล้วก็ไปปล่อยคลองข้างทางครับ
แล้วคิดดูสิไหนจะต้อง balance น้ำหนักของเขา
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มือเดียวอย่างนี้

ดอมไปในพื้นที่อ่างทองเนี่ยพี่ก็จะอุ้มไว้อย่างนี้เหมือนกัน
จับเหมือนกันเหรอ ใช่ฮะ อ้าว
คุณผู้ชมครับไปดูทนายความกับลูกความคู่นี้
เขาเข้าวัดทำบุญกันดีกว่า
เพลย์ภาพผิดหรือเปล่าไม่ผิดครับคุณผู้ชม
ที่เห็นเมื่อกี้คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต นี่ไง
กับทนายกระดูกเหล็กพี่เปี๊ยกอนัญชัยชัยเดชฮะ
ไปทำพิธีร่วมพิธีเททองหล่อ
องค์เสด็จเจ้าปู่เท้าพญายมราช
รุ่นเปิดทรัพย์เบิกชีวิตณวัดชัยสิทธาวาส

ท่ามกลางประชาชนสายบุญและก็สายมูมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ก่อนเริ่มพิธีฝนตกหนักเลยนะคุณผู้ชม
ก็นำลงมาแบบมืดฟ้ามัวดินพอถึงเวลาตามเลิกเท่านั้นแหละ
ที่จะประกอบพิธีบวงสวงปรากฏว่าฝนหยุดตกฮะ
ฝนหยุดตกฟ้าเปิดครับ
หลังเสร็จพิธีนายชูวิทย์เปิดใจกับนักข่าว

เพื่อร่วมทำบุญปัดเป่ามารพจนแล้วก็ให้พ้นภัย

แต่จะเป็นมารประเภทใดก็ไม่หวั่น

อุ้ยซึ่งไม่รู้จะขู่ทำไม
เพราะไม่กลัวดังนั้นหากการมีปาก
ก็ควรเก็บไว้กินข้าวหรือไว้ไปขอเงินน่าจะดีกว่า
อุ้ย เออคุณชูวิทย์ยังบอกอีกว่า
วันนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้
วันนี้เตรียมจะเปิดหลักฐานเด็ด

กลุ่มทุนจีนสีเทาค่ะ

เอาล่ะจะเปิดเผยแบบไหน

ตามบิลบอร์ดใหญ่อะไรที่ไหนจะมีการเปิด
ฮึบออกมาเปล่าผมไม่รู้เลยที่ผมเดา

ลงคลิปการว่ายน้ำแล้วมีการลงเสียงบอกว่า
การออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้
ทุกครั้งเนี่ย เขาแพ้ทุกครั้ง
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าอยากจะชนะแค่ครั้งเดียว

จะได้ทำให้พวกนี้มันลาบคาบหมดไป

คุณผู้ชมคุณผู้ชมยังจำวัดร้าง
ที่เคยมีคนบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปบูรณะได้ไหม

ทั่วทุกสารทิศแห่กันไป

เงินบริจาคตู้นะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
หยอดวันหนึ่งเนี่ยครึ่งแสนค่ะ

อยู่ที่กลางป่าเลยที่ตำบลวิสัยเหนือ

อยู่ห่างจากถนนสายสี่หนึ่งประมาณห้าร้อยเมตร
ดูสิสภาพข้างในตอนนี้นี่คึกคักมาก
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแห่กันมาหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย
วันหนึ่งมากันประมาณสัก สองพัน สามพัน คนนะคะ
โดยงานเขาก็ร่วมปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ให้ปลอดภัยมากขึ้น
มีการตั้งเต็นต์อำนวยการอำนวยความสะดวกนะคะ
แล้วก็บริการดอกไม้ทูบเทียนวันหนึ่ง สามพัน กว่ากรัมเนี่ยไม่พอ
เงินบริจาคหยอดตู้เนี่ยสามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทต่อวันนะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาตั้งแผงก็ดีใจกันแหละ
เพราะว่าตัวเลขขายดีมีเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องของตัวเลขกันหน่อยละกันที่วัดนี้
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นี่เขาก็ขายดิบขายดีค่ะ
ตัวเลขอะไรน่าสนใจตัวเลขอะไรเข้าตาบ้าง
ปีที่สร้างธรรมเจดีเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะ
แล้วปีที่ถวายม้าหินอ่อนปี สองพัน

แล้วก็มีเลขที่บางคนเข้าไปในวัดไปกราบไหว้ในมุมต่างแล้วเห็นไง
เห็นเสร็จแล้วพุ่งตรงมาที่แผงเลยค่ะมาซื้อลอตเตอรี่
คิดดูละกัน หนึ่งพันห้าร้อย ใบหมดแบบเกลี้ยงแบบแป๊บเดียวมาก
นี่กระตุ้นเศรษฐกิจแบบสุดเลยนะคุณผู้ชม
โอ้มีหลายปีแล้วกันนะต้องเลือกกัน